มีคิวแข่งสามเกมสุดท้ายได้ข้อสรุปเบื้องต้นนะครับ
ว่าจะเตะในช่วงเดือนมิถุนายนทั้งหมดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ
มาหารือถึงการตัดสินใจร่วมกันอีกครั้ง สิบหก กุมภาพันธ์พร้อมทั้งหารือเรื่องของสนามกลางด้วยเจ้าภาพนะครับ
ใครจะจัดการแข่งขันจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการระบุนะครับชัดเจนแต่อย่างใด